บอกว่าดราม่าไม่หยุดหย่อนจริงๆนะคะสำหรับเจ้าแม่นาคีวีรสตรีต้านโควิด
ของเธออีกแล้วค่ะ เดี๋ยวให้ดูข้อความนะคะ นี่เลยค่ะแฮชแท็กชีวิตคือลมหายใจ
เพราะฉะนั้นดูแลลมหายใจของตัวเองให้ดีกันก่อนนะคะคุณผู้ชมข้อความเหมือนจะแบบชิลๆสบายๆแต่ปรากฏว่าดราม่าบังเกิดค่ะ
ชาวเน็ตบางกลุ่มนะคะ ตีความว่าแต้วเนี่ยตั้งใจจะบอกว่าอย่ามายุ่งเกี่ยวกับเรื่องของเธอได้ไหมไปสนใจชีวิตของตัวเองก่อนเธออะไรเงี้ยเขาตีความ

ล่าสุดเธอฝากขอโทษมาด้วยนะคะ
บอกว่าไม่ได้มีเจตนาจะว่าใครจริง
อาจจะเป็นการสื่อสารด้วยตัวอักษรนะคะ

เองก็ออกมาโพสต์ไอจีสตอรี่แบบนี้ค่ะ

ดูสิว่าเนี่ยหลังจากเรื่องพลิกแต้วไม่ติดโควิด

วันนี้ก็เป็นวันที่สามแล้วนะคะที่เธออยู่บ้านเนี่ยค่ะ
ตอนนี้โอเคหรือยังแต้วหายน้อยยังคะแล้วออกไปตรวจอีกเมื่อไหร่ ตอนนี้โอเคแล้วค่ะ ไม่ไม่ได้น้อยเท่าไหร่ ตรวจใหม่แล้วก็ออกมาเป็นว่าไม่พบเชื้อตรงกันทั้งสองที่นะคะ
ก็ เลยถือว่าแทบจะไม่ต้อง swab ใหม่แล้วค่ะ
ก็คือก็คือเคลียร์แล้วว่าไม่ได้ติดแน่นอน confirm นะคะ
ตรวจอีกทีน่าจะประมาณกลางๆอาทิตย์ หน้าเนี่ยค่ะ
ก็รอดูว่าจะได้คิวเมื่อไหร่นะคะ

ก็ขอบคุณทุกท่านมากนะคะที่ส่งกำลังใจมา
ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนๆนักแสดงเพื่อนๆพี่ๆในวงการนะคะ
ถือว่าเป็นกำลังใจที่ดีมากถึงจะแบบเป็นคำพูดเล็กน้อย
เยอะเหมือนกันนะคะแต้วอาจจะมีโครงการในการแบบ
บริจาคเครื่องผลิตออกซิเจนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ให้กับคนที่อยู่ที่บ้านแล้วเขามีอาการหนักอะไรเงี้ย
ก็ขอให้ทุกท่านปลอดภัยนะคะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้
ขอบคุณน้องแต้วด้วยนะคะก็อยู่ที่บ้านช่วงนี้นะคะ
ก็อาจจะมีเวลาว่างนะคะได้พูดคุยกับเราแบบนี้แหละค่ะ